ไปต่อกันที่ประเด็นดราม่านะครับที่ธาตุแมวเขาก็มีเสียงแตกนะ
คืออย่างนี้ฮะหนุ่มแกรปคนหนึ่งเขาน่าจะเอาแมวที่มันป่วยเนี่ย
มาส่งอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์นะฮะแต่ว่ามาถึงปั๊บเนี่ย
คือไม่ได้มานั่งรอพามารักษาแล้วพามันกลับ
เขาก็ดูหันลีหันขวางนะฮะแล้วก็เอาแมววางไว้แล้วเขาก็หายไปเลย
นี่เป็นเหตุการณ์ช่วงบ่ายสามนะครับของวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมานะครับ
มีพนักงานแกรปคนหนึ่งนะฮะอุ้มแมวมาที่หน้าโรงพยาบาลสัตว
ตอนนั้นลูกค้าเห็นไหมครับยืนรอใช้บริการเต็มเลยนะฮะ
คือตอนนี้มันมีมาตรการรักษาระยะห่างพอมีลูกค้าอยู่ข้างในโรงพยาบาลเนี่ย
คนอื่นก็ต้องถืออุ้มสัตว์เลี้ยงของท่านยืนรออยู่ก่อนนะครับ
ที่เอาแมวมาปล่อยไว้แบบนี้ทำไมไม่ลองหาบ้านให้น้องก่อน
หรือถ้าเป็นแมวที่เจอมาก็น่าจะตั้งสติและถามก่อน
ที่จะเอามาทิ้งให้เป็นภาระคนอื่น
ซึ่งพนักงานของโรงพยาบาลก็บอกว่ารับผิดชอบไม่ไหว
เพราะโรงพยาบาลก็มีแมวที่ต้องรับผิดชอบเยอะแล้วหลายตัวแล้ว
แต่ขณะนี้ได้รักษาน้องแมวให้ตามอาการ
หากไม่มารับโรงพยาบาลก็ต้องหาบ้านใหม่ให้น้องต่อไป
และอยากเตือนว่าไม่ควรทำแบบนี้ไม่ควรผลักภาระให้คนอื่น
คือเรื่องนี้ธาตุแมวเสียงแตกเป็นสองฝ่ายครับ
ทั้งคนที่เห็นด้วยกับเพจนะฮะแล้วก็พนักงานโรงพยาบาล
แต่อีกฝ่ายบอกว่าเฮ้ยแก๊ปเขาอะ
เขาไปเจอแมวมันข้างทางหรือเปล่า
เขาเห็นมันป่วยหรือเปล่าก็เลยเอามาโรงพยาบาลให้

อันนี้คนที่ตั้งข้อสังเกตนะครับ
เขาเลยไม่พร้อมที่จะดูแลมันหรือเปล่านะครับ
คือฝั่งนี้เขาก็บอกว่าอย่างนั้นไม่ควรไปต่อว่าเขานะฮะ
ที่เขาทำอยู่นี้เขาก็มีจิตใจที่จะช่วยเหลือแมว

อันนี้ก็เป็นดราม่าสองฝ่ายธาตุแมวนะฮะ

แต่นี่คือมีน้ำใจเขาหิ้วมาที่โรงพยาบาลสัตว์
ครับ อ๋อก็หาคนเลี้ยงอยู่นะฮะ
ไม่น่าจะยากแหละคนที่เป็นทาสแมวค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว